ไปต่อกันที่การแข่งขันเพาะกายชิงชนะเลิศประเทศไทยนะคะ
ซึ่งรายการนี้มีความสำคัญตรงที่ผู้ชนะมีโอกาสที่จะติดทีมชาติด้วยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
รายการใหญ่แห่งปี สองพันสิบหก ถือเป็นเวทีเฟ้นหานักกีฬาเพาะกายเข้าสู่เส้นทางทีมชาติ
โดยบรรดานักเพาะกายจะมารวมตัวโชว์กล้ามเนื้อที่บ่มเพาะออกมาได้อย่างงดงามบนเวทีการแข่งขัน
ซึ่งในปีนี้ต้องยอมรับว่ามีนักเพาะกายหน้าใหม่เข้ามาแข่งขันในรายการนี้เป็นจำนวนมาก
เรียกได้ว่ามากที่สุดตั้งแต่เคยจัดมาเลยทีเดียว
สองหนุ่มหล่อที่เข้าร่วมแข่งขันในรุ่นโมเดลความสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
หนึ่งใน ยี่สิบห้า รุ่นที่ฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนดขึ้น ได้เผยถึงที่มาของการเริ่มเล่นกีฬาเพาะกาย และจุดมุ่งหมายของการเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้
สุขภาพไม่ดีครับเป็นโรคหอบเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงก็เลยเริ่ม มาฟิตเนสมาออกกำลังกายก่อนครับเริ่มแรก
แล้วเรามาเริ่มเข้าการแข่งขันเนี่ยกี่ครั้งแล้วครับผม อ๋อ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วครับแต่งานนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยลงมาก่อนครับและอยากมาทดลองดู
เป้าหมายของผมจริงๆแค่เอาชนะตัวเองมากกว่าครับแค่อยากทำน้ำหนักอยากทำรูปร่างเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ต้องการที่จะติดทีมชาติไหม
ยังไม่ได้หวังขนาดนั้นครับแค่อยากเอาชนะตัวเองมากกว่าครับ
ด้านอุปนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยยอมรับว่าการแข่งขันกีฬาเพาะกายในปีนี้ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเห็นได้จากการเข้าร่วมแข่งขันของนักกีฬาที่มีมากขึ้นเกิดจากการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องของสมาคมเพาะกาย
ในวัยรุ่นปัจจุบันนี้ให้ความสนใจในรูปในเรื่อง รูปร่างในเรื่องหน้าตา นะครับ ก็จึงทำให้การแข่งขันในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันเป็นจำนวนมาก ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ผู้ชนะจะได้รับ คัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติในระยะหนึ่งปี
สุขภาพดีมีกล้ามเนื้อและอาจได้ติดทีมชาติ
คำนี้น่าจะเหมาะกับนักเพาะกายหน้าใหม่มากที่สุด
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
แม่กล้ามแต่ละคนเห็นแล้วตาลุกวาวจริงๆค่ะก็สุขภาพดีๆนะคะถ้าอยากจะได้ต้องลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามช่วงสายวันอาทิตย์นะคะพิชชี่ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ